มีคุณลุงคนหนึ่งฮะอายุหกสิบสี่ปีก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วก็มีพระนั่งอยู่ด้วยไปรับพระจากการบินทบาท
ข้ามทางรถไฟจังหวะเดียวกันครับมีรถพ่วงขับกันมาสามคัน
คันสุดท้ายเสียหลักไปตกข้างทางแล้วตัวพ่วงมันตะแคงไปทับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
คนขับกับพระเสียชีวิตคาที่นี่เห็นไหมภาพวงจรปิดจับเอาไว้ได้
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะเห็นไหมฮะเนี่ยทับเลยครับ จู่ก็ลงข้างทางไปเลย
ใครจะคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพที่กล้องวงจรปิด
บริเวณจุดตัดทางรถไฟก็บันทึกภาพเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วง
มีพระรูปหนึ่งนั่งมาด้วยนะหลังจากที่สองคันแรกผ่านทางรถไฟไปปรากฏว่าคันสุดท้ายคันที่สามเนี่ยไม่รู้ยังไงคุณผู้ชม
หักลงข้างทางไปพลิกตะแคงแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับรถพ่วงที่มีพระอยู่เนี่ย
อยู่ตรงนั้นพอดีครับทับเลยทั้งคนขับทั้งพระสงฆ์
สองศพเลยคาที่นะฮะดูภาพสิโอ้โหน่ากลัวมากนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
จุดที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟหนองวันเปลียง
ถนนมาลัยแมนครับในพื้นที่หมู่สามนะฮะ
ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี
นี่อันนี้เป็นภาพที่พอนักข่าวไปถึงนะคุณผู้ชมดูภาพนี้
นี่ พระกับคนขับอะอยู่ใต้ท้องรถอะ ค่ะ
ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับมันเป็นภาพที่โอ้โห
ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ก็ไปตรวจสอบก็พบรถพ่วงสิบแปดล้อ
รถพ่วงคันนี้บรรทุกที่มันเป็นอาหารสัตว์มาเต็มคัน
มันก็หนักมากหนักมากนะฮะ
ส่วนหัวของรถพ่วงพลิกตะแคงอยู่ขวางทางรถไฟเอาไว้
แล้วก็หันหน้ากลับมาอีกด้านหนึ่งเลย
ใต้ท้องรถอย่างที่เราเห็นนะฮะก็มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกทับอยู่พังยับเยินครับ
แล้วก็ที่สร้างความตกใจก็คือไปพบร่างของพระมานพผิวเผือก
ท่านอายุห้าสิบห้าปีแล้วเป็นพระลูกวัดหนองวันเปรียง
แล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือนายมณฑาบุญประเสริฐอายุหกสิบสี่ปี นะฮะ
ถูกรถบรรทุกทับเสียชีวิตต้องบอกว่าร่างนั้นแหลกเละทั้งสองศพ
นะครับส่วนนายชนรงค์ ขันติศรนะฮะอายุยี่สิบเก้าปีซึ่งเป็นคนขับรถพ่วง นะครับ
กับนางสาวจามรุณีผลคูณอายุสามสิบแปดปีเป็นคนนั่งมาด้วยบาดเจ็บเล็กน้อย
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามคนขับรถพ่วง
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็กำลังบรรทุกอาหารสัตว์มาจากกรุงเทพ
จะไปส่งที่โรงงานในตำบลสะยายโสมอำเภออูทอง
พอมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าขับตามมาจู่รถคันหน้าเบรกกระทันหัน
เขาก็ต้องหักหลบหักหลบปุ๊บมันก็ลงข้างทางไปนะฮะ
ส่วนที่ก่อนที่ส่วนหัวของรถนั้นจะเสียหลักพลิกตะแคงลงไปแล้วก็ไปทับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างพอดี
แล้วพระมานพที่นั่งมาก็มรณภาพคาที่ก็กลายเป็นสองศพนะฮะเจ้าหน้าที่ก็มีการนำศพผู้เสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาลพร้อมกับ นะประสานรถ มาเคลื่อนย้ายรถพ่วงสิบแปดล้อนะฮะออกจากจุดเกิดเหตุก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนขับรถพ่วงต่อไปนะครับ